วันนี้ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ที่มาร่วมในการแถลงข่าวของผมของผม
ในรอบเดือนที่ผ่านมาผมได้รับการแต่งตั้งจากสภาผู้แทนราษฎร
ให้เป็นกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบ.
รายจ่ายประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แต่เนื่องจากนะครับมีความผันผวนทางการเมืองนะครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมจึงตัดสินใจ ลาออกจากการทำหน้าที่กรรมาธิการ
นอกจากนี้นะครับผมยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็น
อนุกรรมาธิการพิจารณางบท้องถิ่น
งบองค์การบริหารส่วนจังหวัด ยกเว้น ห้า จังหวัดชายแดนใต้
ผมก็ได้ลาออกจากการเป็นอนุกรรมาธิการใน อนุกรรมาธิการ

ทุกท่านครับ ถึงแม้ผมจะลาออกจากสภาไป

เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ
เป็นนักกฎหมายมหาชนระดับมือหาตัวจับได้ยาก
ผมเชื่อว่าภายใต้การนำของอาจารย์ปิยบุตรพรรคอนาคตใหม่
จะยังคงทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร
ได้อย่างมีพลังได้อย่างสร้างสรรค์
และเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ส่วนผมนะครับในวันนี้ก็ตัดสินใจลาออก
จากการเป็นกรรมาธิการพิจารณา
ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
เพื่อกลับไปอยู่กับประชาชน
ในเมื่อพวกเขาไม่ต้องการเห็นผมในสภา ผม

ในเมื่อพวกเขาไม่ต้องการเห็นผมในสภา
ผมก็จะกลับไปอยู่กับประชาชน
ทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้
ก็ต่อเมื่อพี่น้องประชาชนลุกขึ้นยืนตรง
ไม่ยอมก้มหัวให้กับระบอบเผด็จการ
ไม่ยอมทนกับระบอบที่กดหัวประชาชนไว้อีกต่อไป
ดังนั้น เราจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชน
สิ่งที่กลุ่มอภิสิทธิ์ชนกำลังพยายามทำอยู่ในสังคมไทยทุกวันนี้
ก็คือการรวบอำนาจเข้าสู่ตัวเอง
เอาผลประโยชน์ทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมเข้าสู่กลุ่มตัวเองและพวกพ้อง
ด้วยการใช้กลไกเครื่องมือต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ไม่ว่าจะเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่พวกเขาแต่งตั้งมาเอง
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นระบบนิติรัฐนิติธรรมของประเทศนี้
นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ
นั่นคือการยึดอำนาจการรวบอำนาจ
กลับมาอยู่ที่คนกลุ่มอภิสิทธิชนคนส่วนน้อยของประเทศ
แต่สิ่งที่พวกเรากำลังจะทำก็คือ
เราอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สร้างสรรค์
การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้อนาคตของประเทศไทย
เป็นอนาคตที่คนทุกคนเท่าเทียมกัน
อนาคตที่ดอกผลการเจริญทางเศรษฐกิจของประเทศ
กระจายไปสู่ทุกคนอย่างเท่าเทียม

และพวกเขาจึงต้องการทำลายเรา
ทุกท่านครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะเห็นถึงความตั้งใจของ
ความพยายามของเราที่อยากจะนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเข้าสู่สังคมไทย
และย้ำอีกครั้งในเมื่อพวกเขาไม่ต้องการ
ผมก็จะไม่อยู่ในสภา
ผมขอกลับไปอยู่กับประชาชนครับ
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานแถลงข่าวครับ ขอบคุณครับ